ซึ่งภายในงานวันนี้นะคะ นักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์
ก็จะมีการรำสังสการบุรพาจารย์พระเทพวิทยาคม
เป็นการรำอำลาเพื่อส่งหลวงพ่อคูณขึ้นสู่สวรรค์ด้วย
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะเป็นบรรยากาศการซ้อมครั้งสุดท้าย
เป็นการซ้อมใหญ่เสมือนจริงของนักศึกษาทั้ง เก้าสิบเก้า คนนะคะ
นักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกชั้นปี
จำนวน เก้าสิบเก้า คนค่ะ ก็ออกมาร่วมซ้อมรำ
สังสการบุรพาจารย์พระเทพวิทยาคม
ที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
โดยอันนี้ถือเป็นการซ้อมใหญ่เสมือนจริงนะคะ
โดยการรำสังสการบุรพาจารย์พระเทพวิทยาคม

คือรำเปิดเรื่องรำรำลึกบุรพาจารย์

คู่กับการรำรำลึกบุญคุณในการมอบสรีระสังขาร

สำหรับการเป็นครูใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์

จะเข้ามาจากด้านหลังของนกหัสดีลิงเทินบุษบก
และจะมาตั้งแถวเพื่อรำถวายครูใหญ่หลวงพ่อคูณ
ที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างทั้งสองข้างของตัวนก
แต่จะไม่มีการรำที่ด้านหลังตัวนกนะคะ
และท่ารำที่คุณผู้ชมเห็นซ้อมอยู่เนี่ยนะคะเป็นท่ารำที่คิดค้นขึ้นใหม่
ถอดแบบมาจากท่ารำจากฮีตสิบสองคลองสิบสี่และงานบุญประเพณีท้องถิ่นในพื้นที่ภาคอีสาน
การเตรียมงานเนี่ยนานกว่าถึงหกเดือนเลยนะคะ ซึ่งในวันนี้นางรำทั้ง เก้าสิบเก้า คนจะแต่งกายด้วยชุดขาวทั้งชุด
นุ่งโจงกระเบนสีขาวสวมเสื้อทรงกระบอกสีขาวพาดด้วยสบายสีขาวทับอีกหนึ่งชั้นค่ะ
ส่วนที่จังหวัดหนองคายก็มีการเตรียมความพร้อมเพื่อจัดพิธีลอยเท่าอัฐิของหลวงพ่อคูณอย่างสมเกียรติ
ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ครับ
การซ้อมขบวนเรือเพื่อร่วมพิธีลอยอังคารเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณปริสุทธโธจัดขึ้นที่บริเวณแม่น้ำโขงนะครับ
ที่สถานีเรือหนองคายหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือว่านรข.
เมื่อวานนะครับโดยมีเรือของสุราชการแปดลำและเรือเอกชนสิบลำร่วมกันซ้อมแบบเสมือนจริง
ซึ่งพิธีการจะเริ่มด้วยการเชิญกล่องบรรจุเท่าอัฐิหลวงพระคูณลงเรือลอหนึ่ง
ก่อนจะเคลื่อนขบวนเรือทวนน้ำไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาว
เพื่อให้ประชาชนที่รออยู่บนตลิ่งนั้นได้มีโอกาสกราบไหว้แล้วก็หันเรือกลับ
เดินเรือประกอบพิธีลอยอังคารที่บริเวณพระธาตุกลางน้ำ วนรอบพระธาตุกลางน้ำสามรอบ
ทำพิธีโปรยเท่าอาทิตทั้งหมดไม่ให้เหลือคาดว่าจะใช้เวลาทั้งหมดนั้นประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ
ซึ่งในขณะนี้จัดสร้างแล้วเสร็จนะครับมีการทาสีมีการประดับตกแต่งลวดลายเป็นที่เรียบร้อย
ไปถึงแท่นวางดอกไม้และผ่านพุ่มโดยเตรียมจะขนย้ายไปยังลานริมโขง
หน้าสถานีเรือหนองคายต่อไปครับแล้วก็จะมีการประดับตกแต่งให้สวยงาม
อย่างสมเกียจอีกครั้ง และคาดว่าจะมีประชาชนผู้เลื่อมสายศรัทธา
หลวงพ่อคูณไปร่วมพิธีลอยอังคารเท่าอัฐิเป็นจำนวนมาก
วันที่สามสิบมกราคมนี้ โดยวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายขอความร่วมมือให้
ประชาชนที่จะไปร่วมกราบไหว้เท่าอัฐิหลวงพระคูณให้แต่งกายโทนสีขาว
สุภาพสำรวมและไม่เข้าไปใกล้แท่นวางกรอกบรรจุเท่าอาทิมากจนเกินไป
ซึ่งระหว่างการประกอบพิธีก็สามารถยกมือไหว้อธิษฐานจิตไปได้พร้อมกัน
เพื่อน้อมส่งหลวงพ่อคูณในวาระสุดท้ายนะครับ